ผมใช้หน้ากากผ้าหน้ากากผ้ามันก็ไม่ทิ้ง
เพราะว่าผมก็กลับบ้านก็ซักเลย

แต่ว่าคนที่ไปทิ้งหน้ากากอนามัยคนไปทิ้งขยะ
ไปเจอหน้ากากอนามัยอันนี้ครับ
ใจไม่ดีเลย นั่นน่ะ โอ้ย

บังเอิญไปเจอตอนเอาขยะไปทิ้งค่ะ
เจ้าของแมสไปไหนสู้นะ
เจ้าของแมสคงจะทรมานมาก
ขอให้คุณหายป่วยเร็วนะคะ
คือคนที่ไปเจอเนี่ยเขาเชื่อว่าเนี่ยต้องป่วยแน่
ทำให้โลกออนไลน์นะครับเป็นห่วงทั้งเจ้าของแมสที่เปื้อนเลือดชิ้นนี้
แล้วก็ห่วงการทิ้งขยะติดเชื้อครับแล้วก็การจัดเก็บ
คุณผู้ชมครับปัจจุบันกรุงเทพมหานคร
เก็บขยะที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จากโรงพยาบาลเนี่ยรู้ไหมเฉลี่ยวันละเท่าไหร่ครับ

แล้วช่วงที่มีการแพร่ระบาดระลอกนี้ระลอกนี้นะฮะ
เก็บเพิ่มเป็นวันละ สิบสองจุดเก้าสอง ตัน
ทั้งหมดนี้เสี่ยงต่อที่มันจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า

เขามีถังขยะมานะเอาลองเดินไปดูนะครับคนกรุงเทพ
ถังขยะมันจะสีส้มเขียนว่า
ถังขยะสำหรับใส่หน้ากากอนามัยใช้แล้ว
ถุงเนี่ยมันจะเป็นสีแดงแบบนี้นี่ตัวสีส้มถุงสีแดง
เอาไปตั้งไว้เขาบอกว่าพันกว่าจุดและที่ไหนบ้าง
ถ้าจะเห็นสำนักงานเขตโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพ
มหานครโรงเรียนศูนย์กีฬาตลาดวัดชุมชนห้างสรรพสินค้า
เพื่อควบคุมไม่ให้ขยะพวกนี้มันไปปะปนกับขยะอื่นนะครับ
โดยขยะที่เป็นหน้ากากอนามัยนะครับจะนำไปกำจัด
ด้วยวิธีการเผาในเตานะฮะเป็นเตาเผาขยะติดเชื้อ
โดยเฉพาะอยู่ที่อ่อนนุษย์กับอยู่ที่หนองแข็ม
และขอความร่วมมือประชาชนในการทิ้งหน้ากากอนามัย
คือบางคนอาจจะลืมไปแล้วไปเสิร์ชดูนะครับ
หน้ากากอนามัยของท่านเนี่ยนะฮะเวลาทิ้งเนี่ยมันมีวิธีพับวิธีม้วน
และที่สำคัญเนี่ยเขาขอร้องว่าช่วยเอามันแยกหน่อย
แยกใส่ถุงพลาสติกเอาไว้ก็ได้นะครับ
แล้วก็เขียนหน้าถุงหน่อยว่าหน้ากากอนามัย

เป็นห่วงเจ้าหน้าที่คนเขาไปเก็บเนี่ยนะครับเป็นห่วงเขาด้วย
มันเป็นขยะติดเชื้อไง ใช่นะฮะ
คือเขาเห็นปั๊บหนึ่งเขาปลอดภัยเขาจะได้ป้องกันตัว
เอาไปกำจัดอย่างถูกวิธีป้องกันการแพร่ระบาดต่อไปครับ